คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้มีเหตุการณ์ที่อุกอาจมากเกิดขึ้นที่ชุมชนเจ็ดสิบไร่ย่านคลองเตย
วัยรุ่นเป็นสิบคนเลยค่ะยกพวกไปรุมทำร้ายคู่อริที่เขานั่งอยู่หน้าบ้าน
คือเอาไม้เบสบอลกระหน่ำฟาดเขาแบบไม่ยั้งเลยนะคะจนเขาล้มเขาน็อกเขานิ่งไปแล้ว

นี่คือเสียงกรีดร้องของคุณแม่นะคะ แม่ของผู้เสียชีวิต
แม่ของคนที่โดนรุมทำร้ายแม่พยายามจะห้าม
พยายามจะบอกว่าให้พอแต่ดูกลุ่มที่มาก่อเหตุแต่ละคนสิคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใส่เสื้อนะแต่อาวุธแบบทุกคนมีอาวุธอยู่ในมือ
เนี่ยเนี่ยไม้เบสบอล นี่คนนี้เหมือนมีที่วงแดงๆนี่คือปืน
มีปืนไงคะคือเอาไม้เบสบอลฟาดเขายังไม่พอเอาปืนยิงซ้ำอะ
แล้วคนที่มีปืนเดินหายพ้นกล้องไปนี่เสียงปืนตามมาเลย สามนัดค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดกลางซอย ยี่สิบสาม ชุมชน เจ็ดสิบ ไร่คลองเตยกรุงเทพ
เมื่อคืนนี้ช่วงเที่ยงคืนนิดนิดนะคะ อะไรเนี่ยโอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่นับไม่ถ้วนว่ากี่คนคุณผู้ชมช่วยนับก็แล้วกันกลุ่มที่มาก่อเหตุนะคะ
ก็เป็นผู้ชายถอดเสื้อแล้วเนี่ยแต่งตัวกันแบบ เนี่ยเสื้อไม่ใส่ถือเบสบอล
คนที่ถูกทำร้ายแล้วถูกยิงชื่อว่านายวันฉัดโชพุทธาหรือในเฟียสอายุสามสิบหกนะคะ
แล้วได้ยินเสียงคุณแม่ร้องเนี่ยโอ้โห ตำรวจสอนอท่าเรือลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
บอกว่ารู้แล้วว่าใครคือผู้ก่อเหตุนายมณัฐทรงงามหรือในเดี่ยว
หลังก่อเหตุหนีไปอยู่กลางซอย ยี่สิบเก้า ชุมชน เจ็ดสิบ ไร่
รับสารภาพว่าเป็นคนยิงเฟียสจริงๆเราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
เป็นโต๊ะสนุกเกอร์ได้คุยกับนายเทพดุสิต
ชื่อเล่นชื่อโฟลกเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิต
โฟลกบอกว่าจริงแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุจะมาทำร้ายผม
เพราะผมไปแฉเรื่องบ่อนไฮโลที่ออสเป็นเจ้าของ
แต่น้องชายผมกลับต้องมารับเคราะห์แทน
เขารู้ เขาเป็นยังไงบ้างครับคนชื่อออสในในหมู่บ้านในชุมชนตรงนี้ อ๋อเขาเปิดบ่อนขายขายยาเขาขายยาทำบ่อน ครับ
เขาทำอาชีพพวกนี้สีเทาแล้วก็สีดำ

คนที่ตายต้องเป็นผมไม่ใช่น้อง
ทีมข่าวได้คุยกับเบลค่ะ
เป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเกิดจากช่วงค่ำนะคะ
พวกเขาก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่โต๊ะสนุก
คือเหมือนกับว่าได้เดินไปหาในนิดนะคะ
นั่งดื่มน้ำกระท่อมอยู่กับวัยรุ่นหลายคน
นิดอย่าสร้างรั้วล้ำที่นะ
พรุ่งนี้ลื้อถอนออกไปด้วย

เพื่อนผมล้มอยู่มันก็กดเลยสามนัด คุณผู้ชมคะเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่มเติม

จะเห็นแต่กลุ่มคนก่อเหตุค่ะภาพนี้เดินออกมาจากซอยยี่สิบเก้า
แล้วเดินไปซอยยี่สิบสามที่ตัวผู้เสียชีวิตเขานั่งอยู่หน้าบ้าน
คุณผู้ชมสังเกตกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เดินกันไปนะคะ
อาวุธครบมือกันหมดเลยอะ โอ้โหไม่ได้ไปมือเปล่ากันเลยอะ
มีไม้เบสบอลมีที่ช็อตไฟฟ้าด้วยนะ มีปืนมีผู้หญิง
ด้วยนะคะนี่ภาพอีกมุมนึงค่ะพอเข้าไปในซอยยี่สิบสามเนี่ย
ค่ะ นี่ทั้งชายทั้งหญิง โอ้โหนี่เดินเข้าไป คือนี่ คือแค่ลุมเตะลุมต่อยเขาก็จะ ตายแล้วนะ ก็แย่แล้วค่ะ
เพราะคุณมากันกี่คนคะ นี่ใช้ปืนยิงเลย คือฟาดเขาจน
ล้มไปแล้วปืนยิงซ้ำอีกต่างหาก นี่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
กลุ่มหัวโจกที่มากันตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยค่ะทีมข่าว
เราได้ข้อมูลมาว่าคนแรกที่เดินเข้าไป ชื่อว่าในแป๊ก และ
หัวโจกที่ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าจำได้แม่นเลยคือ
ออสในออสเป็นหัวหน้าแก๊งใส่เสื้อสีเหลืองเข้ม
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพกันนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยไล่เรียง
ว่าใครเป็นใคร มือปืนที่ยิงชื่อว่าในเดี่ยว ใส่เสื้อสีโอโร
กางเกงลายขาสั้น มันเยอะคนอะนะคุณผู้ชม ลูกศรมัน
เยอะหน่อยเห็นไหมในออสหัวหน้าแก๊งเสื้อเหลืองเข้ม
ใช่ค่ะนี่
เสื้อเหลืองเหลือง เป็นหัวหน้า เสียงปืนเดินออกไปแล้ว
แก๊ง ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีภาพจากกล้องวงจรปิดหลังที่เฟี
โดนยิงอะนะคะแม่กับย่าก็เรียกชาวบ้านให้มาช่วยพา
ส่งโรงพยาบาล แต่ละคนก็โหเนี่ยค่ะ
คือเฟียสไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ นี่ค่ะ โอ้นี่
ต้องอุ้มกันออกไปแบบนี้ค่ะ โอ้โหต่อหน้าแม่ค่ะ โอ้โหน่าสงสารเขานะ
โดนลุมฟาดด้วยไม้เบสบอลแล้วโดนยิงต่อหน้าแม่
แม่บอกเลยว่าคือเฟียสไม่เคยมีเรื่องกับทางกลุ่มผู้ก่อเหตุนะ
มีแต่โฟลกพี่ชายเฟียสที่มีเรื่องแต่มีเรื่องนานแล้ว
คนก่อเหตุเป็นพวกผู้มีอิทธิพล แม่เลยกังวลมากค่ะ

คุณแม่เรื่องคดีความตอนนี้เห็นว่าจับได้แค่เดี่ยวคนเดียว
ใช่ค่ะก็มอบตัว มันมันมันไม่ใช่อะมันต้องเอาร่วมอะ
ต้องจับให้หมด เพราะว่าลูกชายก็ไม่ได้ไปเป็นคนหาเรื่อง
เพราะว่าคนนี้เฟสไม่เคยไปหาเรื่องใคร
กังวลต่อจากนี้ไหมว่าความปลอดภัย
ทีมข่าวไปที่ซอยยี่สิบเก้าซึ่งเป็นบ้านของออสหัวโจก
ค่ะ พอเข้าไป นี่ซอยตรงนี้นะคะ

มีชะโงกออกมาดูชะโงกออกมามองกันน่ะ
ก็ได้แต่พยายามสอบถามคนที่อยู่ใกล้ที่สุด

เพราะว่าในชุมชนเดียวกันเผื่อจะได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง
คุณผู้ชมเชื่อไหมไม่มีใครกล้าให้ข้อมูล
ทุกคนบอกไม่เอาไม่กล้าไม่อยากยุ่งเลยไม่อยากยุ่ง

ทีมข่าวถึงขั้นถามคนแถวนั้นนะพี่อุ๋ยว่าถ้า
ถ้าเข้าไปเนี่ยจะโดนอะไรไหม

คนแถวนั้นก็ไม่กล้าเดินเข้าไปเหมือนกัน

เขาก็ไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งเรื่องพวกนี้ใช่ไหม

เป็นผู้มีอิทธิพลหรือเปล่า

ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดคลองเตยนอกนะคะ

ทำกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัว
คดีอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
เพราะว่าตัวในเดี่ยวเองเนี่ยค่ะ
ที่เขายอมมอบตัวใช่ไหมคะ
พร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุใช่ไหมคะ อืม
เขาไม่ซัดทอดใครเลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เขาไม่ซัดทอดใครเลยสักคนไม่พูดอะไรเลย

มันชัดมากมันเห็นหน้าแบบ
คือเอาละคนยิงอาจจะมีในเดี่ยวคนเดียวที่ยิง
แต่คนอื่นอย่างนี้ถือว่า

สิคะมันก็ไปทำร้ายเขาอะ
เพราะตอนที่เดินเข้าไปในภาพในกล้องวงจรปิด
มันก็เห็นอยู่ว่า เห็นหน้าทุกคน

แต่ทุกคนที่มาเนี่ยมันถือว่า ร่วมกันหรือเปล่า
ก็ฝากตำรวจนะคะเพราะว่าเห็นหน้าชัดเลยจริงนะคะ

ต่อให้ในเดี่ยวไม่ซัดทอดใครก็ตาม

มันก็ร่วมกันทำร้ายร่างกายด้วยอยู่ดี
คือมันต้องไปไล่สอบให้หมดเลยนะให้ละเอียดว่า

แล้วผู้เสียชีวิตไปเตือนเรื่องรั้วมันลุกล้ำ

ใช่ไหมล่ะ มันต้องย้อนไปตั้งแต่ตรงนั้นเลยอะค่ะ